เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะฮะ
ทำให้คนเกาะช้างเขาวุ่นวายกับผู้ชายคนเดียว
ผู้ชายคนนี้ขับรถแบบสายไปสายมา
ตำรวจสกัดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมจอด
ท้ายที่สุดตำรวจต้องล้อมจับนะครับ

ยิงเออ
เจรจาก่อน ลงมาลงมา มาเนี่ยนายอำเภอ เนี่ยนายอำเภอ บันหน้าดีหนู
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ยืดเยื้อยาวนานและระทึกจริงนะฮะ
เพราะว่าคนขับรถมาร์ชสีฟ้าคันนี้
โอ้โหคุณไม่ยอมลงจากรถทั้ง
ที่ถูกสกัดเอาไว้แบบนี้แล้วคุณ คือล้อมหน้าล้อมหลังไปไหนไม่ได้แล้วอะ
คือเขาก็ไปชนรถบรรทุกตำรวจก็เอารถมาสกัดหลัง
ตำรวจก็ห้อมล้อมแล้วตำรวจบอกยิงเลยยิงเลย
ยิงนี่ไม่ได้ใช้อาวุธปืนนะแต่ใช้ปืนไฟฟ้าให้คุณ
พยายามยิงให้คนขับเขาสงบลงนะฮะ
แต่กว่าจะสงบได้กว่าจะควบคุมตัวได้วุ่นกันทั้งเกาะครับ
คือตำรวจสภเกาะช้างนะฮะได้รับแจ้งจากประชาชน
บอกว่ามีรถเก๋งนิสสันมัชสีฟ้าคันนี้นะครับ
ขับสายไปสายมาบางครั้งกีดขวางการจราจร
อาการของคนขับคล้ายคนเมา
ทีนี้ครับตำรวจก็พยายามที่จะไล่ล่า
ใช้รถสายตรวจประกบแล้วนะฮะ

ตำรวจสพเกาะช้างก็เลยให้รถบรรทุกหกล้อ
จอดขวางถนนไว้ก่อนบริเวณชุมชนบ้านคลองพร้าว
ที่หมู่สี่ตะบนเกาะช้างจังหวัดตราด
ขวางไว้แบบนี้จนรถสีฟ้าคันนี้จนมุมคุณ
ตำรวจพยายามนะฮะใช้ทั้งวิธีการทุบกระจก

ใช้ทั้งวิธีการยิงด้วยปืนไฟฟ้า

คนข้างในนะฮะก็คือนายนิธิศักดิ์ศรีสืบสาย
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวโคราช
เขาบอกแบบนี้ผมขอพบนายกรัฐมนตรี
ขอพบผู้บังคับการนายอำเภอผู้กำกับ

ตำรวจก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้แหละครับ
คนในรถนะคุณนะใช้มีดเหมือนจะแทงใส่ตำรวจด้วย

ยอมลงมาจากรถให้ควบคุมตัวเนี่ยตอนมีดเห็นไหมฮะ
เขาเอามีดอันนี้จะแทงจะแทงอยู่เนี่ยนะครับ
ถามว่าโอ้โหชาวบ้านชาวช่องนักท่องเที่ยวต่างชาติ
สนใจคุณสนใจที่จะอะไร

ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ขับสายไปสายมาทำวุ่นกันทั้งเมือง

อยากจะเข้ารุมประชาธรรมชายคลั่งยาคนนี้
เป็นต้นเหตุให้การจราจรติดขัดเป็นชั่วโมง
สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเกาะนะครับ
จากการตรวจค้นภายในรถเบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
พบเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กถุงใส่ซองยา
ระบุข้างถุงว่าโรงพยาบาลจิตเวทแห่งหนึ่ง

ล่าสุดตำรวจให้รายละเอียดบอกว่า
ผลจากการตรวจปัสสาวะและตรวจเลือด
พบสารกัญชาในร่างกายปริมาณมากนะครับ
ก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป